อีกหนึ่งเรื่องดราม่าเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นะคะ
ช่วงนี้อากาศหนาวอย่างที่บอกแหละคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ

แต่ว่านักท่องเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวธรรมดานะคะ
เขามีจุดที่ห้ามปีนขึ้นไปบริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติ

ปรากฏมีนักท่องเที่ยวปีนออกไปพันทิพย์

เอ๊ะ เหมาะสมหรือเปล่า มันอันตรายนะ มันหน้าผาสูงชันนะคะ
ภายหลังจากมีสมาชิกเว็บไซต์พันทิปรายหนึ่ง
ได้ถ่ายภาพนักท่องเที่ยวบางส่วนฝ่าฝืน
ปีนระเบียงบริเวณจุดชมวิวเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิวแม่ปาน
ภายในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
จนเกิดเสียงวิพักษ์วิจารณ์สนั่นเลยนะคะถึงความเหมาะสม
เนื่องจากจุดนี้เนี่ยค่อนข้างอันตราย
ขณะเดียวกันค่ะป้ายเตือนที่มีข้อความว่า
อันตรายห้ามปีนหรือยืนบนราวไม้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ก็ถูกติดไว้ในบริเวณดังกล่าวเช่นเดียวกัน

มีหน้าคนที่ปีนออกไปป้ายวงกลมอ้าว

ก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้ไงไม่งั้นเดี๋ยวก็
ไปละเมิดสิทธิเขาอีกเพราะเอารูปเขามาลง
แต่ว่าดูจากแบบสถานที่แล้วมันหวาดเสียวจริงนะคุณคือ
คือถ้า ร่วง อะ พลาดนิด เดียว

คือในวงกลมแดงนี้ป้ายบอกว่าห้ามปีนป่ายห้ามขึ้นไป
แต่กลับมีรูปคนไปยืนถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปตรงนั้น
คือมันค่อนข้างมีความย้อนแย้ง
ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันสิคะ

ล่าสุดนะคะนายรุ่งหิรัญยวงศ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ
ก็บอกว่าขณะนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด
เบื้องต้นได้กำชับให้มะคุเทศท้องถิ่นตักเตือนนักท่องเที่ยว
ถึงข้อปฏิบัติในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
และถ้าพบว่ามีการปล่อยปละละเลยนะคะ จะมีการคาดโทษมัคคุเทศก์ท้องถิ่นด้วย

ก็จะมีการถูกลงโทษตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
ฐานความผิดไม่เชื่อฟังคำสั่งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ซึ่งหลังจากเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ สองสาม วันที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ฝ่าฝืนเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนกรณีที่นักท่องเที่ยวรายหนึ่งค่ะนำโดรน
เข้าไปบินใกล้กับพระมหาธาตุเจดีย์นพเมธนีดลนพพลภูมิสิรินะคะ
นายวุฒิพงศ์ดงคำฟูผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ว่านักท่องเที่ยวอาจจะทำการฝ่าฝืน
ซึ่งปกติทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท
ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวทั่วไปนำโดรนบินในเขตพื้นที่ดังกล่าวได้
ยกเว้นมีหน่วยงานขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร
และชำระค่าธรรมเนียมตามขั้นตอนค่ะ
ซึ่งแม้ว่าจะได้รับการอนุญาตแล้วนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่อุทยานยังคงต้องเฝ้าตามประกบ
เพื่อคอยกำชับว่าสถานที่นี้สามารถบินได้หรือไม่ได้นะคะ
จริงแล้วที่ทำป้ายไว้ก็เป็นห่วงแหละ

ใช่ค่ะ คือทำป้ายไว้ก็อยากให้อ่านนะเนาะ

ตรงนี้ห้ามทิ้งขยะ แต่ก็มีขยะ อ่า
เคยได้ยินเขาบอกว่าอันนี้เป็นหลักจิตวิทยานะคะ
คือเวลาจะอยากให้คนทำอะไรให้พูดให้เขาเห็นภาพนั้น
คือถ้าบอกว่าห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ภาพที่เขาเห็นคือทิ้งขยะบริเวณนี้ ใช่ใช่
คือถ้าอยากให้เขาเราคือบอกว่ากรุณาทิ้งขยะลงถัง
ภาพที่เขาเห็นคือการทิ้งขยะลงถัง อันนี้ที่
ไม่เอาไม่เอาคำ ปฏิเสธมาใส่กับประโยคที่ จะห้าม เคยอ่านบทความ ใช่ค่ะ

สิ่งที่เขาจะเห็นภาพจากคำพูดนั้นแล้วมันจะเข้าไปโดยอัตโนมัติ

ลองใช้วิธีนี้ดู ค่ะ